อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่หลายคนก็เฝ้ารอด้วยเหมือนกัน
เพราะว่างวดนี้มาเร็วหน่อย

ใช่ฮะ ก็ หลายคนเขา ก็หาซื้อเลขถูกใจกัน
จริงต้องเป็นงวดของต้นเดือนหน้าถูกต้องไหม
แต่ว่าครั้งนี้กองสลากมาออกวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้า
เผื่อจะได้มีเงินไปเที่ยวกันช่วงปีใหม่ด้วย

ไปดูกันคุณผู้ชมเลขที่เขาว่าขายดีงวดนี้นะ
มีหกหนึ่ง หกสอง เผื่อปีหน้าด้วย
หกสาม เพราะว่างวดที่แล้วหกสองก็ออกไป แล้ว ไม่รู้งวดนี้จะเป็นยังไงอ่าฮะ ใช่ ใช่ใช่
แต่พ่อค้าสลากเองก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้รวมชุดเหมือนกันนะ

ส่วนหวยที่เป็นเรียกหวยแล้วกันนะภาษาชาวบ้านนะ
ที่เขารวมชุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ขายดี
แม้ว่าจะขายเกินราคาบ้างนะบางที่นะคะ
อย่างแม่ค้าสลากย่านสะพานควายรายนี้นะคะ
ย่านนี้เป็นอีกย่านหนึ่งที่โอ้โหช่วงต้นเดือนและกลางเดือน

จริงช่วงนี้โอ้โหแถว สะพานควาย

อยู่แถวบ้านคุณสุภานี ดิฉันเห็นประจำเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไปแต่งวดนี้ไม่ได้ไปคุณค่ะ
แต่ว่าเนี่ยบรรยากาศผู้สื่อข่าวเก็บมาให้ดู

เพราะว่าคนเขาเริ่มซื้อก่อนที่จะออกเดินทางจากกรุงเทพ
แต่พ่อค้าบอกว่าปีที่แล้วนี่นะขายดีกว่า
ขายดีกว่าเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจ
ปีนี้คนอาจจะมองว่าเอ่อเก็บเงินเอาไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะครับ
และยังมีข้อมูลจากแม่ค้าบอกว่า
ตอนนี้นะก็ยังขายอยู่ในราคาควบคุม แปดสิบ บาทแหละ
แม้ว่าจะมีคนมาถามหาเลขชุด

เพราะว่ากลัวจะโดนปัญหาเรื่องของการไม่ถูกต้อง

ปีที่แล้วพี่ก็ขายดีปีนี้ก็ขายดี
คือนี่มันใกล้คนจะออกไปแล้วเนี่ยนี่มากลางวันคึกคักเนี่ย

นี่งวดนี้ขายดีนะขายจะหมดแล้ว
ปีแล้วก็ดีกว่านะถ้าเทียบนะ
เศรษฐกิจก็ปีนี้จะแย่หน่อยนะ

นายกสมาคมคนพิการผู้สลาก

ส่วนใหญ่ไม่เกินแปดสิบบาทนะคะ
แต่ว่าจะพบการจำหน่ายเกินราคา
สลากที่มีเลขสวยเลขดัง
รวมถึงการจัดชุดด้วย

ก็ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวนะคะ

เป็นเศรษฐีข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นายอำนวยกลิ่นอยู่
นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากในประเทศไทยยังบอกด้วยว่า
มีปัญหาเรื่องสลากจำหน่ายน้อยเกินไปไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
ทำให้ราคาขายเนี่ยสูง คนขายเขาก็ต้องขายราคาแพงตามความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากให้สำนักงานกองสลากเพิ่มปริมาณการพิมพ์สลากที่เพิ่มขึ้น
เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนกันหน่อยนะคะ
ขณะที่ทางด้านนายปรีชาการมงคลประธานกลุ่มผู้เร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
ตรงนี้ก็แหล่งใหญ่บอกว่าเลขที่หมดก่อนตั้งแต่เริ่มขายคือเลขพุทธศักราช
แน่นอนส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช่ไหม
เลขหกหนึ่งจะขายดีแล้วก็เลขหกสองต้อนรับปีใหม่ก็ขายดี
แต่ว่าหกสองมันเดินออกไปงวดกลางเดือนธันวาคมไปแล้ว
ผมถูก จริง คุณสุดสกุลคุณถึงหกสองนี่เหรอคะ?
สืบสกุลไม่ค่อยถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่นะ นานๆจะถูกทีนะถูกหกสองแล้ว
แต่ว่าเก็บเงียบเลยเห็นไหมคุณสองคนยังไม่รู้เลย
รู้เลยค่ะใช้ เงินหมดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยคุณสืบ สกุลน่ะ ยังเกือบแล้ว
แล้วก็เลขหกสามคือมองไปถึงปีหกสามก็ขายดี
รวมถึงเลขคริสตศักราชอย่าง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ขายดีเลย
แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะปีก่อนก็ขายดีกว่าปีนี้อยู่ดี
จากเดิมช่วงนี้คนขายสลากกินแบ่งจะขายหมดแผงแล้ว

แต่ปีนี้คนขายสลากยังไม่สามารถกลับได้เลยนะครับ
เพราะว่ายังขายไม่หมดเลย
เขาก็คาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะมาจากผู้ซื้อส่วนใหญ่
เป็นพนักงานบริษัทมีรายได้ปานกลาง
ก็ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เดินทางกลับบ้านมากกว่าจะนำมาเสี่ยงโชคนี่นะคะครับ
ส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็อยากจะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพิ่มโคต้าคนขายลอตเตอรี่ให้มีสิทธิ์ซื้อได้คนละห้าเล่ม
และทางสำนักงานสลากทำเลขชุดออกมาจำหน่ายอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อลดต้นทุนให้กับผู้ค้าที่ไม่ต้องไปเสียค่ารวมชุดเองใบละห้าบาท
ถ้าทำได้แบบนี้ผู้ค้าบอกว่าจะทำให้สลากขายดีแล้วก็สามารถขายได้ในราคาที่กำหนดไม่เกินราคาด้วย ครับ